คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อค่ะมันมีรถสไลด์นะคะ
เป็นรถสไลด์ที่เขาเหมือนบรรทุกรถกระบะที่ไว้แต่งซิ่งเพื่อแข่งอะไรอย่างเงี้ย
บนรถไว้จู่เขาขับมาบนทางด่วนแล้วถูกรถหกล้อพุ่งชน
จนกระทั่งกระบะที่เขาบรรทุกมานะคะตกลงทางต่างระดับแบบนี้
ตกจากข้างบนลงไป ถูกต้องค่ะ
วิทย์เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเคราะห์ดีที่ไม่มีรถผ่านมานะคะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สภบางปะกงค่ะ

กระบะคันนี้คือตกลงมาจากทางด่วนบุรพาวิถี
ซึ่งกระบะคันนี้ถูกถูกบรรทุกมาบนรถสไลด์อีกทีหนึ่งนะ
แล้วรถสไลด์เนี่ยถูกรถหกล้อพุ่งชน
จนกระทั่งกระบะคันนี้ปลิวลอยตกลงมาแบบนี้แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ร่วมตรวจสอบนะคะ
ในพื้นที่ช่วงกมห้าสิบเอ็ดช่วงขาเข้ากรุงเทพมหานคร
สภาพกระบะคันนี้ที่ตกลงมาเสียหายคือเชฟโรเลตสีบอลไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เป็นกระบะที่ใช้ในการแข่งในสนาม
สภาพก็พังเสียหายเละทั้งคันแบบนี้
โชคดีนะคะที่ไม่มีรถที่สัญจรไปมาชนซ้ำ
หลังเกิดเหตุค่ะได้พูดคุยกับคนขับรถสไลด์
คือคุณเสกสรรวัยสามสิบแปดปีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเขากำลังขับรถบรรทุกนี่แหละบรรทุกคือเหมือนบรรทุกกระบะ
นี่นี่คือรถสไลด์นะเป็นสไลด์ที่เป็นกระบะ
นะคะแล้วก็มีกระบะอีกคันนึงเนี่ยวางอยู่ด้านบน
ทีนี้เขาเนี่ยกำลังจะไปส่งรถคันนี้ในพื้นที่สนามแข่งรถ
ของเทพนครจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อมาถึงจุดเหตุ

พอรถเสียเขาก็เลยจอดอยู่ไหลทาง
เพื่อที่จะโทรตามรถสไลด์ของบริษัทเข้ามาช่วย

แต่แล้วจู่ค่ะเกิดมีบรรทุกหกล้อของนายประสงค์วัยสี่สิบปีเป็นคนขับ
เขาขับมาพุ่งชนอย่างแรง

ทีนี้ด้านของนายประสงค์เนี่ยคนขับรถบรรทุกเขาก็ให้การหลังเกิดเหตุ
เขาบอกว่าเขากำลังขับรถเนี่ยไปส่งสินค้ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
พอถึงที่เกิดเหตุสายตาเนี่ยมองไปทางอื่น

พอหันกลับมาอีกทีก็เฉียวชนรถสไลด์แบบนี้แล้วแหละ
หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน

รปิดพยานแวดล้อมประจักษ์พยานต่างๆ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป นะคะครับ